ท่านผู้ชมครับวันนี้มันมีข่าวเศร้าเกิดขึ้นเรื่องหนึ่ง
ก็เป็นเรื่องของครูหนึ่งครูหนึ่งพิมพร
แล้วอยู่ดีครูหนึ่งก็ฟุบไปเลย
คือเหมือนวูบแล้วก็ล้มลงไปเลย

ซึ่งทางครอบครัวของครูหนึ่ง
ขออนุญาตว่าไม่อยากให้ใครเนี่ย
ได้เห็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว
เราก็เคารพนะครับเคารพการตัดสินใจ
แล้วก็เคารพเรื่อง
ที่ทางญาติญาติทางครอบครัวเนี่ย

ก็ขออนุญาตให้ดูเฉพาะภาพนิ่งของครูหนึ่งกันแล้วกัน

กำลังไลฟ์ทำอาหารอยู่

เสียชีวิตอย่างฉับพลันนะครับ ค่ะ
ทางครอบครัวแจ้งนะครับ

บอกว่าครูหนึ่งเสียชีวิตจาก หัวใจโต

วันนี้มีพิธีชาปนกิจศพเรียบร้อยแล้วนะครับ

ทางญาติขอให้ไม่เปิดเผยคลิปนะครับ
แล้วก็ ขออนุญาตไม่ให้ข้อมูลอะไรมากกว่านี้นะครับ
เราก็เคารพการตัดสินใจด้วยนะครับ
แต่ก็ได้ขออนุญาตทางครอบครัวของครูหนึ่งเรียบร้อย
ในการนำเรื่องราวของครูหนึ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย

หรือว่าเป็นวิทยาธารในการระมัดระวังตัวกัน

เผื่อท่านจะได้ระมัดระวังตัวกันด้วย
โดยเฉพาะเรื่องหัวใจโต หัวใจโตทำให้หัวใจวายเฉียบพลัน เราสอบถาม

ท่านเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ
ท่านบอกว่าสาเหตุของอาการหัวใจโตเนี่ย
โรคนี้ไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้านะครับ
แต่ตามสถิติแล้วจะเกิดกับคนที่อายุน้อยนะ
อย่างครูหนึ่งอายุก็เพิ่งสี่สิบปี

คุณหมอบอกว่าการเกิดหัวใจเต้นผิดจังหวะกระทันหันเนี่ย
มาจากผลทางอ้อมจากโรคอื่นด้วย
อย่างเช่นการที่กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด

ซึ่งมันก็เกิดสัมพันธ์กับเรื่องของการทานอาหารด้วย
เรื่องไขมันสูงอะไรพวกนี้
อีกสาเหตุหนึ่งก็คือก้านหัวใจโป่งพอง
เกิดจากการติดเชื้อมาก่อนอันนี้ก็เป็นไปได้
มันส่งผลให้กระแสไฟฟ้าในหัวใจเนี่ยมันบิดเบี้ยว

นะอายุน้อยก็ยังเกิดได้
แต่มักจะเจอในผู้ชายมากกว่า
การที่เป็นโรคลิ้นหัวใจหรือว่ามีความผิดปกติอย่างอื่นร่วมด้วยหรือไม่ก็ได้นะฮะเป็นความที่ผิดปกติที่กล้ามเนื้อหัวใจแล้วมีการเต้นผิดจังหวะกระทัน
ครับ ลองลองไปก็จะเป็นประเภทที่ว่าการหัวใจขาดเลือดกระทันหัน

กว่าในคนที่อายุแบบนี้

เป็นโรค กล้ามเนื้อใจหนาตัว
โป่งพองที่เราเรียกว่า cardiomyopathy
ตี้นะฮะอันนี้เนี่ยก็อาจจะเกิดจากการ
ติดเชื้อไวรัสใน ช่วงก่อนหน้านี้แล้ว
ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจมีการอักเสบแล้วก็โป่งพองตามมาหลังจากนั้น การที่
ส่วนใหญ่จะไม่มีสัญญาณเตือนมาบอกซึ่งการเต้นของหัวใจผิดผิดจังหวะ
อาจจะเป็นผลทางอ้อมจากโรคอื่น
ที่กล้ามเนื้อหัวใจกับเลือดจากหลอด
เลือดปริออกซึ่งก็สัมพันธ์กับการ
ทานอาหารทานอาหารที่มีไขมันสูง

อาการที่เกิดขึ้นลักษณะแบบนี้เนี่ย
หากเกิดอาการขึ้นเนี่ยการจะช่วยเนี่ยต้องใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจ
ซึ่งก็มีโอกาสรอดได้แต่แน่นอนแล้วว่าถ้ามันโอ้โหไม่ได้อยู่ใกล้โรงพยาบาล
ว่าไปไม่ทันไม่มีเครื่องกระตุ้นหัวใจอย่างนี้
จะทำยังไงก็ต้องปั๊มหัวใจ
ซึ่งเราก็ต้องเรียนรู้กันไว้ในการประถมพยาบาลเบื้องต้นตามสถิติแล้วนะครับ
ระยะปลอดภัยถ้ามีอาการลักษณะแบบนี้นะครับเกี่ยวกับหัวใจเนี่ย
เฉียบพลันมันเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่เนี่ยหยุดเต้นพวกนี้นะฮะ
ต้องปั๊มหัวใจภายในไม่เกินสี่นาทีนะฮะ หลังจากเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้น ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเราต้องเรียนรู้ เรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
หรือว่าการปั๊มหัวใจ เพื่อจะช่วยเหลือคนรอบข้างได้ ค่ะ ถูกต้อง
สองในส่วนตัวเราเองเราต้องดูแลตัวเองด้วย ตรวจสุขภาพประจำปีอันนี้สำคัญ ค่ะ
อย่างน้อยก็ทำให้เรารู้ว่าเออร่างกายเรามีเรื่องไหนอะไรที่ยังไงจะต้องแก้ไขอะไรยังไงบ้าง
มีอาการผิดปกติแบบไหนอะไรยังไงหรือเปล่า
ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของ ครูหนึ่งด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ